จริงเหมือนคนมองบอกว่าแอบสั่ง เสีย ยังไงคะเหมือน เหมือน

ปกติเนี่ยเปิ้ลก็แชร์แบ่งปันสิ่งของอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเปิ้ลก็มีแบบแจกแว่นตัวเองแจกเสื้อแจกชุดว่ายน้ำ

เรามีความรู้สึกว่า เราเป็นคนค่อนข้างที่จะเห็นคุณค่าของทุกอย่างที่เราซื้อมา
เพราะว่าตัวเองก็หาด้วยน้ำพักน้ำแรงรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเรา แล้วก็วันหนึ่งเปิ้ลก็เดินเข้าไปในห้องที่แบบเก็บ
กระเป๋า ตอนนี้เราก็มองมองไปมองมาเราก็เลยแบบ
ลองรวบรวมราคาดู ทั้งหมดพอรวมไปรวมมา หุย ซื้อรถได้เลยเนี่ย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้โหทำยังไงที่จะแบบ
ถ้าเผื่อเราสมมุติวันหนึ่งเราไม่อยู่บนโลกแล้วอะของพวกนี้มันอาจจะแบบ
เป็นของที่ไร้คุณค่าไปเลยก็ได้ เพราะว่าตัวที่อยู่
หลายๆคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจกับของพวกนี้อยู่แล้ว
อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่า เออ เราอยากจะแบ่งปันให้เกิดประโยชน์สูงสุดดีกว่า
เท่านั้นเอง ค่ะ แต่อาจจะพอเป็น ข้อความมันดูเหมือนแบบว่าเราแบบ
เออจะฝากไว้อะไรยังไงเขา อะไรอย่างเงี้ยมัน ค่ะ ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว
ญาติเราทุกคนเนี่ยเปิ้ลก็เห็นว่าเขาจากไปง่ายๆจริงๆ
อย่างคุณตาอย่างนี้วันหนึ่งเราเปิดประตูมาคุณตาก็หลับไปเลย
แล้วน้องสาวเปิ้ลเอยแม่เปิ้ลเอยหรือว่าคุณยายเปิ้ลเอย
อยู่วันหนึ่งเขาก็จากไปโดยที่แบบไม่ได้ล่ำลาอะไรเลย
แล้วก็ทิ้งสมบัติทิ้งมรดกเอาไว้เต็มเลยเราก็เลยรู้สึกว่า
วันหนึ่งเราอยากจะแบบ ฝากเพื่อนๆ เพราะตัวเปิ้ลเองจริงๆทั้งโลกเนี้ย
ก็มีเปิ้ลอยู่คนเดียวบนโลกจริงๆเรายังไม่รู้เลยว่าเออ
ใครจะมาดูแลหมาแมวเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยคิดว่าอยากจัดสรรสมบัติที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ย
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเอง มูลค่ามันเยอะไหมครับ
กับไอ้ที่บอกว่ากระเป๋าเครื่องอะไรที่เรา เออมูลค่าเยอะไหมค่ะ
ก็รวมรวมกันที่วันนั้นนับอะนะคะประมาณกับสองล้านนะคะ
ใช่เพราะว่า Chanel เองก็หกใบแล้วอะเราก็มี Hermès อีกสองใบ
แล้วก็เอ๊ะสามใบนี้มันก็แบบมันซื้อบ้านได้เลยนะ
แต่ว่าเพื่อนเปิ้ลที่เปิ้ลคบอยู่รอบตัวเนี่ยเขาไม่เคยเห็นว่ามันมีประโยชน์เลย
เราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นของมีมูลค่าของหลายคน
แล้วก็ไปประมูลกันแล้วก็แบบเออได้เอามาแบบได้ได้เอาเงินก้อนนั้น
เปิ้ลอยากให้พี่ๆนักข่าวเป็นคนช่วยจัดการเลย ฝากพี่ๆด้วย จริงๆ อืม ฝากพี่ติ
จริงๆฝากไว้เลย มีค่ะก็วันนั้นที่เปิ้ลพูดเสร็จ
เปิ้ลก็ได้ส่งข้อความไปคุยกับทนายบอกว่า เปิ้ลมีเจตนารมณ์แบบนี้ อืม
แล้วก็จัดการให้เปิ้ลด้วย คือตั้งใจจริง ๆ ค่ะ จริงๆจุดจุดที่มันแบบ
เฮ้ยแบบ เราเราจะต้องแบบโพสต์และจุดที่เราจะต้องแบบ เฮ้ยเราจะต้องฝากไว้กับคนรุ่นหลังแล้ว พีคห รือจุดที่ ค่ะ
มันคืออะไรยังไงทำไมเราอยู่เราติ้งขึ้นมาได้ตรงนั้น
ก็คิดจริงๆคิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่างเช่นการซื้อกระเป๋าแต่ละใบเนี่ย
มูลค่ามันสูงแล้วก็จะคิดตลอดเวลาทุกครั้งที่จะจ่ายเงิน
จะเซ็น credit card เราก็จะคิดว่าใบไหนที่มันขายได้ราคา
เผื่อวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วเราจะได้แบบเอาไปให้สร้างประโยชน์

คือคิดมาตั้งแต่ต้นจริงๆคิดอย่างนี้มาจ

จริงๆแล้วเปิ้ลกลัวคนจะว่าเปิ้ลเพี้ยนนะคะ
แต่เอาจริงๆนะคะ คือเปิ้ลเองเคยมีแบบว่า ประสบการณ์ในการ ถอดกาย ละเอียดออกจากกายหยาบมาแล้วจริงๆสามครั้ง
คือเปิ้ลเคยไปทอล์กโชว์รายการหนึ่งด้วย แล้วก็แบบเราเคยถอดจิตขนาดที่ว่า
เราไปหาผู้จัดการเราไปหาคุณเสาวนีอะค่ะไปหาคุณเสา
แล้วเขาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเราก็ไปเห็นว่าเอ้ยทำไมเราอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วพอเรากลับมาเราโทรหาเขาเขาบอกอยู่ที่โรงพยาบาล
คือเคยไปออกทอล์กโชว์มาแล้วสามครั้งที่เปิ้ลหลับแล้วเปิ้ลตื่นมาแล้วเปิ้ลรู้สึกว่า
อุ้ยจริงๆแล้วคนเราเนี่ยการตายมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว
จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คนเกิดคนตายมันเป็นเรื่องปกติอืม
แต่ว่าเรื่องที่ไม่ปกติก็คือว่าเราสร้างสร้างสินทรัพย์ที่มันฟุ่มเฟือยเยอะแยะมากมายเลย
แต่เราไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงเวลาเราไม่อยู่แล้วเท่านั้น
คือเราไม่ได้ฝัน ไม่ได้ฝันใช่ไหมพี่เปิ้ ลสิ่งที่ สิ่งที่ แบบเราเราคิดว่าแบบเราไป หาเขา ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยพี่เปิ้ ลกลัวคือ หลับเราไม่ ตื่นอันนี้ไม่ใช่ฝัน ไปเหรอมันไม่ได้ฝันเหรอที่บอกว่าแยกกาย หยาบกัน ค่ะ
ไม่ได้ฝันค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นสามครั้งในชีวิตจริงๆ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือตัวเปิ้ลเองหลับไปหลับไปใช่ไหมคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเห็นตัวเองเนี่ยนอนอยู่
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปราณบุรี จริงๆสาบานได้เปิ้ลไม่ได้โกหกเลยนะคะ
เปิ้ลไปทำบุญ เอ่อวันปีใหม่ค่ะ ไปโชว์ตัวกับอ้ำที่ธนิชาค่ะ
แล้วก็ตอนประมาณตีสามตีสี่เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเราลอยขึ้นไปจนติดเพดานเลย
แล้วเราก็เลยแบบเกือบติดพัดลมเพดานเราก็ตกใจเราก็แบบหันมามองก็เห็นตัวเรานอนอยู่ที่พื้น
นอนอยู่ที่บนเตียงอะไรเงี้ยพื้นเตียงแล้วเสร็จแล้วเราก็ตกใจแล้วก็ดันตัวเองแล้วก็กลับมาที่ตัวเองใหม่ค่ะ
แล้วก็วันนั้นน่ะตีสามครึ่งอะเปิ้ลก็ลงไปที่ล็อบบี้เลยคือเราตกใจเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตีสามครึ่งแล้วก็ปรากฏว่า มันประมาณตีห้าหรือหกโมงเช้าเนี่ยเขา standby นักแสดงว่า
ตีห้าจะมีการใส่บาตรพระร้อยรูปเพราะเนื่องจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะเราก็เลยผู้จัดการเปิ้ลก็อยู่วันนั้น
เขาบอกว่าทำไมมารอตั้งแต่ตีสามครึ่งเราบอกเรารู้สึกเหมือนเราถอดออกมาจากร่างแบบนี้ได้ค่ะ
อันนี้คือครั้งแรก แล้วก็เกิดขึ้นครั้งที่สองอีก ก็คือวันปีใหม่ปีถัดไปอีกใช่ไหมคะ ก็เกิดขึ้นครั้งที่สอง
แล้วก็เกิดขึ้นครั้งที่สามอีกมันเกิดมาสามครั้งแล้วจนเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะการที่แบบเราแต่ว่าสิ่งที่เราอยากต้องการที่สุดก็คือเราอยากจะแบบฝากฝังสิ่งที่เรามีอยู่เท่านั้น
พูดเหมือนว่าเหมือนเรารู้สึกว่าวิญญาณเราออกจากร่าง
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าตัวเปิ้ลเองเนี่ยในบ้านเนี่ยก็จะมีห้องพระ แล้วเปิ้ลเนี่ยเป็นคนสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทุกคืนจริงๆ ตั้งแต่ตั้งแต่แบบขวบสองขวบเลยก็คือ เอ่อนั่งสมาธิตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันไม่เคยเว้นสักคืนเลย เราปฏิบัติอย่างนี้แล้วเราก็ศึกษาอย่างละเอียดว่าเออคนเราแยกกายละเอียดกายหยาบได้ก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ก็ไม่น่าจะใช่ละครนะคะ เพราะว่าอย่างเปิ้ลอ่านจนละเอียดใช่ป่ะพอครั้งที่สามเนี่ย เราอ่านจนศึกษาละเอียดแล้วว่าเอ้ยจริงๆกายละเอียดกับกายหยาบมันแยกได้จริงๆแล้วมัน สามารถไปที่ไหนก็ได้ แล้วครั้งที่สามเนี่ยคือเปิ้ลหลับกลางวันอยู่แล้วเปิ้ลก็ยกแขนขึ้นมาปรากฏว่าแขนเราอะมันยังอยู่ที่เดิม อืม อืม

เหมือนกับว่ามีคนเดินไปเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักเรารู้สึกว่าอุ้ยร้อนร้อนแสบตัวมากเลยอะเราขอไปแบบว่ากลับดีกว่าเราเราตกนรกหรือเปล่าความคิดตอนนั้นนะคะเราก็แบบอุ้ยร้อนเหมือนตัวจะไหม้เลยกลับดีกว่าเอ้ยก่อนกลับเราขอไปหาผู้จัดการเราดีกว่าเราก็นึกถึงหน้าเขาตรงนี้ก็แสบอีกแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับไปแล้วก็ปรากฏว่าเราก็ไปมองลืมตามามันเป็นโรงพยาบาลมันเป็นโรงพยาบาลมันเห็นเป็นสีเขียวๆ
ปลกใจก็คือผู้จัดการเปิ้ลเปิ้ลโทรหาเขาแล้วเขาบอกว่าเปิ้ลรู้ไหมตอนนี้คือน้องอะเบนซ์อะไส้ติ่งแตกเราก็เลยมาหาเบนซ์ที่โรงพยาบาลแล้วเรายังมองเลยว่าทำไมโรงพยาบาลมันเขียวจัง แล้ว ค่ะ เราไม่ได้ว่าอยากจะถอดหรือไม่ถอดค่ะเราแค่มองว่า อ่ามันทุกอย่างอือฮึอย่างนี้ทุกวันนี้ยังสามารถ ถอดได้อยู่ไหมครับผม มันเป็นอนิจจังแล้วมันก็ เกิดอะไรขึ้นก็ได้เกิดวันหนึ่งเปิ้ลหลับไปแล้วเปิ้ลไม่ตื่นก็คือ ขอฝากประมูลของ อืม อืม

เถอะพี่ประมูลเถอะพี่เพราะว่าหลายหลายคนจะได้มีโอกาสร่วมสนุกแล้วก็ประมูลด้วยเราก็เลยมองว่าถ้าเราวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วทุกคนจะได้ร่วมสนุกกันอีกทีนึงค่ะตัวคนเดียวเลยต้องแบบว่าเตรียมตัวสั่งลาดีกว่าใครบอกว่าโสดคะมีก็มีแบบว่าคุยคุยบ้างมีคุย

มันเป็นสิ่งที่เปิ้ลตั้งใจไว้แล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ